คุณผู้ชมคะยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับการใช้งบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
เดินทางไปประชุมที่ฮาไวน์
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามีการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการทุจริตอะไร
แต่ว่าทางนายศรีสุวรรณจัญญาก็ไปยื่นเรื่องให้สตงตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
แต่ประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงในวันนี้ก็คือรายชื่อ
ที่มีการไปโพสต์ในโลกโซเทียลกันนะคะว่ามีใครร่วมคณะไปบ้าง
จนทำให้โฆษกระทรวงกลาโหมต้องออกมาชี้แจง
โดยยืนยันว่าไม่มีผู้ประกาศข่าวสาวเดินทางไปด้วย
ลองไปฟังเสียงการชี้แจงในครั้งนี้นะคะ
ไปสามสิบแปดคนนะครับ

คน รายชื่อที่มีระบุว่าเป็นผู้บริหาร ซี พี เดินทางไปด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้จริงเท็จประการใด
ในฐานะที่โฆษกก็ร่วมคณะไปฮาวายด้วย
เอาว่าตัวเองเนี่ยได้เห็นคนที่สังคมกำลังจับตามอง
ว่าผู้ประกาศข่าวคนนั้นไปหรือไม่
ผมยืนยันไปแล้วว่าผมไม่เห็นแล้วบอกไม่มี
แล้วผมก็ไม่ได้ไม่เคยพูดโกหกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนะครับ
ฉะนั้นก็ไต่ตองดูให้ดีนะครับ

แล้วก็อย่าไปมโนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะจบได้แล้ว
เดี๋ยวท่านฟังสตงไอ้ความคุ้มค่าไม่คุ้มค่า
ความโปร่งใสจริยธรรมท่านฟังสตงนะครับ
ท่านฟังการบินไทยทำไมต้องเอาเครื่องขนาดนี้ไป
ท่านก็ฟังเขาว่าทำไมเขาถึงจัดเครื่องขนาดนี้ไป
ทำไมก็ถึงมีเมนูอะไรอย่างนั้น

ยังไม่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกระทรวงครับเป็นเรื่องของภาคประชาสังคมแล้วก็สื่อมวลชนร่วมกันตรวจสอบ
คุณผู้ชมในโลกโซเชียลเขามีการแชร์เอกสาร สี่สิบสาม รายชื่อที่ร่วมเดินทางไปประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนและสหรัฐอเมริกาอย่างไม่เป็นทางการที่มลรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็มีชื่อของผู้ประกาศข่าวสาวช่องห้าร่วมคณะด้วย พันตรีหญิงชลรัศมีงาทวีสุผู้ประกาศข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา

ผู้มนุยการฝ่ายรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
ได้นำหลักฐานการจัดรายการข่าวของช่องห้านะคะ

กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังมีคนเผยแพร่แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
การจัดรายการของพันตรีหญิงชนรัศมีไม่ใช่การจัดรายการสด
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าการจัดรายการของพันตรีหญิงชนรัศมีนั้น
เป็นการจัดรายการสดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน
แล้วก็บอกว่าถ้าใครเผยแพร่ข้อมูลต่างที่ไม่ถูกต้อง
ก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไป
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ยื่นหนังสือกับนายพิสิทธิลีลาวัชโรภาส
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงในวันนี้ค่ะ
เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้งบประมาณเช่าเครื่องบินการบินไทยแบบเหมาลำ
ที่คณะของพลเอกประวิทย์เดินทางไปประชุม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนและสหรัฐอเมริกา
โดยขอให้ตรวจสอบบุคคลที่ร่วมเดินทางไปด้วยว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่
เพราะอาจจะเข้าข่ายผิดประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
โดยนายพิสิทธิ์ก็บอกนะคะว่าสตงจะดูหลักฐานการวางบินของการบินไทยก่อน
แล้วก็จะตรวจสอบรายชื่อคณะที่เดินทางไปด้วย
จากการตรวจสอบของสตงยังไม่พบความผิดปกติและไม่มีการทุจริต
ซึ่งสตงจะตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศค่ะ
ขณะที่นายจรัมพรโชติกัสเถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ยืนยันว่าสตงได้ขอตรวจสอบไปที่การบินไทยแล้วนะคะ
ส่วนที่การบินไทยนำเสนอเมนูหลากหลายให้กับผู้ซื้อบริการ
เป็นผู้เลือกก่อนการเดินทางก็เพื่อให้การบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน
เป็นไปตามมาตรฐานพรีเมียมของการบินไทยนั่นเองค่ะ